มาดูเรื่องนี้เป็นการตามต่อนะคะหลังจากที่โลกออนไลน์มีการเผยแพร่
คลิปเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่ถอดเสื้อแล้วก็พกอาวุธปืนนะคะ
เดินไปตามหมู่บ้านแล้วก็มีคลิปที่เขาแต่งชุดชรบนี่แหละค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาซึ่งก็ถูกจับไพร่หลังนอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ
คลิปนี้เป็นประเด็นที่เรานำเสนอเมื่อวานนี้ที่คุณกันจอมพลังตั้งคำถามบอกว่า
ทำแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าจะไปร้องที่กระทรวงมหาดไทย
วันนี้คุณกันจอมพลังเนี่ยไปกระทรวงมหาดไทยนะคะไปร้องเรียนให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของคนที่อยู่ในคลิป ครับ
เนี่ยค่ะเป็นตอนที่ไปนะคะแต่ปรากฏว่าชายคนที่อยู่ในคลิปก็ไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปดูบรรยากาศตอนที่เจอกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าชุนละมุนเอาเรื่องเลยค่ะ
ผมบอกให้เลยผมไม่เคยกลัวคุณ นะ คุณ คุณ ทำอะไรผมไม่ได้ตัดสิน คุณ โอ้ผมผมบอกตั้งแต่วันแรกเลย ผมไม่เคยให้ราคา คุณเลย นะ อยากออกรายการเจอผมตลอดเป็นอะไรเป็นอะไร ผมไม่เคย กลัวคุณกันเลย ฮะ เพราะคุณกันเนี่ยบอกตรงครับไม่ได้มีราคาสำหรับผมเลย ไม่มีราคาครับ เพียง แต่ว่าไป ฟังความข้างเดียวสดสดร้อนๆเมื่อช่วงบ่ายวัน นี้นี่เองนะคะ เออ

ที่กันจอมพลังเนี่ยไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ให้ตรวจสอบพฤติกรรมบทกำหนดลงโทษของนายชัยยศชัยพฤกษ์นะคะ
ชุดชรบ ชุมชนบ้านยางน้อยที่พกอาวุธปืนเดินในหมู่บ้าน
แล้วก็แต่งชุดชรบเอาเท้าเตะผู้ต้องหาเมายาบ้าฆ่าพ่อตัวเองเมื่อปีหกสี่
ตอนที่กันจอมพลังกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ปรากฏนายชัยยศ คนในคลิปเดินทางมากระทรวงเหมือนกัน
แล้วปะทะคารมกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆหวิดจะวางมวยกันในกระทรวงนะคะ
ผมไม่เคยให้ราคา คุณเลย นะ อยากออกรายการเจอผมตลอดเป็นอะไรเป็นอะไรเพียง แต่ว่าไป ฟังความข้างเดียว
เจ้าหน้าที่ต้องออกมาแยกสองฝ่ายออกจากกันนะคะ
นายชัยยศเนี่ยโชว์หนังสือแจ้งความดำเนินคดีกันจอมพลังด้วยค่ะ
รวมถึงเพจกันจอมพลังด้วย
ที่เอาภาพแล้วก็คลิปมาโพสต์ลงโซเชียลจนทำให้เขาได้รับความเสียหายค่ะ